สวัสดีครับแฟนๆชาวไทยรัฐออนไลน์นะครับผมผมบิวกิ้นพุฒิพงศ์นะครับ
ช่วงที่อยู่บ้านนี้วันวันหนึ่งมีกิจกรรมอะไรทำบ้างคะ
ก็ช่วงนี้อยู่บ้านก็เรียนออนไลน์ครับผมยังเรียนออนไลน์อยู่แล้วก็มี work from home ครับผม
ก็มีคุยงานเอ่อผ่านวิดีโออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ออกกำลังกายทำอาหารบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยครับ บิวกิ้นมีวิธีทำยังไงให้แบบเวลาอยู่บ้านแล้วสนุกไม่เบื่อมั้ง ก็
ผมว่า พูดว่าไงอะเราเราอย่าไปมองว่า ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
คืออย่าไปมองในแง่แง่ที่มันไม่ดีของมันนะผมว่าเราพยายามมอง มองในแง่ดี
แล้วแบบพยายามคิดว่าเราจะปรับตัวแล้วทำยังไงดีกว่าหมายความว่าอย่างผมเนี้ยผมก็รู้สึกว่า ได้อยู่บ้านมันก็ดีเหมือนกัน
แล้วก็เหมือนกับว่าได้ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ในห้องนอนแบบ หลายๆชั่วโมงอยู่ที่บ้านแบบทุกวันอะไรอย่างนี้
แล้วก็เราก็ได้ทำหลายๆอย่างที่เราคิดว่าเราอยากจะทำแต่ก็ไม่ทำสักทีอะไรเงี้ยครับ
อย่างเช่นแบบอ่านหนังสือหรือว่าทำกับข้าวอะไรเงี้ยเราก็ได้ลองแบบ เฮ้ยอาจจะไปดู YouTube มาเฮ้ยอยากจะลองทำไม่ทำสักทีแบบได้ลองทำอะไร
ก็ดีอีกแบบหนึ่งครับ
ตอนนี้กำลังมีซิงเกิลใหม่ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับซิงเกิลใหม่เนี่ยครับผมว่า

มันเริ่มต้นมาจากพี่ๆผู้ใหญ่ในบริษัทนะครับ
เขาอยากทำเพลงเพลงหนึ่งที่เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนของความรู้สึกของคนในช่วงนี้อะไรเงี้ย
แล้วก็เลยเหมือนกับว่าพอตกตะกอนมามันก็เลยคิดว่าก็คงเป็นความคิดถึงครับ
ก็เลยได้มาเป็นคีย์ของเพลงก็คือความคิดถึง
อยากให้ร้องเพลงสักท่อนหนึ่งค่ะ

แค่เธอคิดถึงฉัน กอดกันข้างในใจ
แค่นี้ก็คงพอเก็บวันที่
เรานั้นต้องไกล ให้
ความคิดถึงนั้น
ผูกใจของฉันไว้ผูกไว้ใกล้ใจเธอ
อีกไม่นานก็คงได้เจอ
อยากให้กิ้นฝากผลงานเพลงแล้วก็ฝากให้แฟนๆดูแลตัวเองหน่อยค่ะ ครับ
ผมก็สำหรับเพลงกอดในใจนะครับผม

คิดว่า ยังไง พูดว่ายังไงดีอะ
ผมว่าเหตุการณ์นี้มันก็เป็นเหมือนบททดสอบบททดสอบนึงที่เข้ามาในชีวิต

อยากจะให้ทุกคน เอ่อมองในด้านดีของมันมากกว่านะครับผมแล้วก็ผม
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับ